ความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
นัดสุดท้ายของสัปดาห์ที่สองนะครับจะเจอศึกหนักเลย
เจอกับทางด้านสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมครั้งสุดท้ายนะครับ
แต่ว่าสถิติการเจอกับอเมริกาทีมชาติไทยนั้นเป็นรองนะครับ
ห้าครั้งหลังสุดที่พบกันนั้นแพ้รวดเลยนะครับ
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็นำนักตบลูกยางสาวไทยลงฝึกซ้อมต่อเนื่อง
แม้ว่าจะมีอุปสรรคไฟสนามดับเกือบครึ่งชั่วโมงครับ
แต่ว่าเมื่อไฟมาก็ฝึกซ้อมกันต่อทุกคนก็ยังคงมุ่งมั่น
ก่อนที่จะลงแข่งกับสหรัฐอเมริกาหมายเลขหนึ่งของโลกเลยนะครับ
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ผลงานเจ็ดเกมก่อนหน้านี้นะครับของทีมชาติไทยแบ่งเป็นชนะสี่แพ้สาม
เก็บไปสิบสองคะแนนอยู่อันดับหกของตารางส่วนสหรัฐอเมริกา
แข่งเจ็ดเกมเช่นกันชนะหกแพ้หนึ่งเก็บได้สิบแปดคะแนนอยู่อันดับสองนะครับ
ไปดูสถิติการพบกันระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับ
อย่างที่เรียนไปห้านัดหลังสุดทีมชาติไทยนั้นก็แพ้หมดเลยนะครับ
เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะครับไทยแพ้ไปศูนย์ต่อสาม
ส่วนเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของอัชราพรคงยศนะครับ
ทางปียนุษยแป้นน้อยตัวรับอิสระของทีมชาติไทย
ก็แชร์คลิปบนอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมเขียนข้อความอวยพรวันเกิด
แล้วก็แท็กถึงเพียวอัชราพรคงยศนะครับที่มีอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปี
ก็มีใจความสำคัญว่าขอให้อัชราพรนั้นมีความสุขมาก
เป็นรอยยิ้มของตนและทุกคนในทีมต่อไปนะครับ
แล้วก็มีอีกหลายสถานที่ที่อยากจะไปด้วยกันนะครับ
แล้วก็แข่งเสร็จไว้ว่างก็จะพาไปเที่ยวนั่นเองนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นกันบ้าง

กับทางเจสซี่โรดิเกสเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลก
รุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์วัยยี่สิบสองปีชาวสหรัฐ
วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับตามเวลาประเทศไทย
ที่เมืองซานอันโตริโอรัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา
ล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าแหลมได้ลงซ้อมเป็นวันที่สองนะครับ

โดยการวิ่งกับเครื่องสายพานหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็ล่อเป้าทบทวนเชิงอีกห้ายก
ซึ่งศรีสะเกษลงซ้อมด้วยความสดชื่น
ไม่มีอาการอิดโรยหรือว่าอ่อนล้านะครับ
ขณะที่การชั่งน้ำหนักล่วงหน้าเจ็ดวันก่อนชก
ห้ามเกิน ห้าสิบสามจุดห้า กิโลกรัม
ศรีสะเกษก็ชั่งได้ ห้าสิบสามจุดสอง กิโลกรัม

ส่วนศรีสะเกดโปรโมชั่นนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ

แชมป์คนปัจจุบันวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะครับ

ถ่ายทอดสดจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ตั้งแต่เวลาเก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ
ติดตามกันได้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้